ร่างสาวกัมพูชาสิงแล้วก็ออกอาการประหลาดๆฮะ

มันไม่ยอมออกสักทีหนึ่งครับ

อกแล้ว ออกยังลูก

ขอแอมโมเนียหน่อยมีแอมโมเนียเอา
ลงมา

วูบมาเข้าแวบเดียวออกอีกแล้ว
คือกำลังจะไปเอาพระมาให้กำลังจะไปเอาแอมโมเนียมาให้ดม
สักพักเดียวยิ้มร่าเอาผีออกแล้ว

หันมาอีกทีกระโดดตรงเต็งตรงเด็กอีกแล้วเหรอเข้า
เข้าออกแบบนี้นี่คือผีเขมร
เข้าสาวกัมพูชามาสิงร่างแบบนี้
นี่คือคุณรัตนาซอยอายุยี่สิบเก้าปี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีอยู่หมู่แปด

บางครั้งบางคราสวดมนต์สาดผีเองฮะ
ผีสาดผีคือผีไล่ผีเอง
แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือไม่รู้ผีอะไร

โบกมือมันคล้ายกับงูเลื้อยแบบนี้ครับ

รัตนาบอกว่ารู้สึกตัว

คือใครเขาคือผีเขมรมาเข้าเข้าออกเพราะอะไรเพราะต้องการบอก อีกทีดิ เข้าเข้าออกอันนี้พญานาคเข้าเข้าเข้าออกเพราะต้องการบอกหวยรางวัลที่หนึ่ง เขาพูดต้องการบอก อืม บอกอะไร จริงเหรอ คะ อ๋อเห รอ
ช่วยเขาด้วยนะเขาไม่ได้อยากให้มาบอกรางวัลที่หนึ่งอะไร
ให้เอาผีออกให้หน่อย นะฮะถ้าจะไป เอาเหรอคะ
ขอหวยไปขอสัตว์ไปขอที่อื่นแต่ถ้าอยากจะ

รางวัลที่หนึ่งเอาไปพวดพวดพวดพวดใส่รถ
สำคัญคือ รถใคร เออน่าจะรถเพื่อน
ถามเพื่อนยัง รัตนาซอยพ่นแบบนี้ฮะพ่นป้ายพ่นทะเบียนพ่นให้เห็นว่าเออ
ตัวเลขตรงไหนที่มันดูจะเป็นตัวเลขรัตนาซอยจัดให้หมด

เมื่อกี้ก็พูดอยู่ไง
เหรอ อันนี้เราไม่เห็นกัน เออเขาพูดเลขมา
เขาบอกเองห้าหนึ่งหนึ่งนะฮะยังไม่พอเพื่อนบ้านอย่างป้าหมอน
หมอนคือสมรแทร่ซื้ออายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกเห็นแล้วรัตนาตอนแรกมาไม่เป็นอะไรเลย
ไม่มีอาการประหลาดแต่พออยู่มาสักพักเริ่มมีอาการประหลาด
เพราะอะไรเพราะเอาของเขมรมาบูชาด้วย
เอาของเขมรมาบูชาแต่ดูแลเขาไม่ดี
เลยเกิดเหตุการณ์ของเข้าตัวแบบนี้
อันนี้คือป้าหมอนบอกนะป้าหมอนเป็นคนเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัตนา
มันคือผีเขมรเข้าสิงร่างฮะ
ส่วนสามีของคุณรัตนาบอกรู้ได้ไงอะ
อืออือกับใครเนี่ยอือกับป้ารู้ได้ไงว่าบ้านผม
มีของเขมรสามีของรัตนาพาไปดูเรื่องจริง
บูชาของเขมรจริงแล้วก็เข้าใจว่าไอ้ของพวกนี้
มันควรจะเข้าตัวเมียเข้าตัวภรรยาของเขานะฮะ
แต่ขอยังไงหรือทำยังไงมันก็ไม่หายสักที
แต่จากนี้สองส่วนส่วนหนึ่งก็จะไปไหว้พงไหว้พระให้หายไป
อีกส่วนหนึ่งจะพาไปที่โรงพยาบาลหาหมอ
แต่ถ้าทั้งสองส่วนแล้วยังไม่หายหาใครหาหมอปลา
อยากจะหาหมอปลาหากหมอปลาเห็นเหตุการณ์นี้ว่างเมื่อไหร่
หมอปลาช่วยมาปราบผีทีหมอปลาบอกเห็นแล้วจ้ะ
เห็นแล้วว่าอาการแบบนี้คล้ายผีเข้าแต่มันไม่ใช่ผีเข้า
แต่มันคืออะไรครับมันคือผีเครียดเอาใหม่สิครับหมอปลา
มันคือผีเครียดนี่พูดแปลว่าอะไรผีเครียดประชดนั่นแหละ
มันไม่ใช่ผีหรอกเหตุการณ์นี้มาจากตัวของรัตนาเอง
ฟังหมอปลามือปราบสัมภเวษี
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ผีเข้า
แต่มันคือผีที่เกิดจากความเครียดที่มันสะสม
เมื่อเครียดมากก็นอนไม่หลับ
พอนอนไม่หลับสมองมันก็เบอร์ครับมันก็ error
แนะนำครับไปหาหมอโรงพยาบาลครับ
ดีที่สุดไม่ต้องไปหาหมอผีนะฮะเคสนี้ครับ หมอปลา ยังไงเขาจะหาหมอปลาหมอปลาบอกโรงพยาบาลเถอะ ใช่ นะฮะหมอ ปลาไม่เชื่อว่าผีเข้าเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องของอาการ ป่วยมากกว่า วันนี้ มาแนววิทยาศาสตร์ เออ ฮะ ครับ ค่ะ อ่า งะ อ่าอาการ